รมตินสุรานนท์เปิดบ้านสี่เสาเทเวศให้รดน้ำวันสงกรานต์โดยกล่าวชื่นชมนายกรัฐมนตรีมุ่งมั่นรักษาชาติและยกให้เป็นแบบอย่างของคนไทยพร้อมอวยพรให้ประสบความสำเร็จมีกำลังใจทำงานเพื่อชาติ
ประชาชนยังทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต่อเนื่อง
เส้นทางมุ่งสู่ภาคอีสานรถมากแต่คล่องตัว คาดหนาแน่นอีกครั้งในช่วงเย็น ขณะที่นักท่องเที่ยวจีนแห่บินตรงเชียงใหม่คึกคัก
สารวัตรตำรวจปืนดุยิงสุนัขในแฟลตตำรวจลาดยาวเข้ามอบตัวแล้วอ้างลงมือเพราะจะป้องกันเหตุให้กับภรรยาที่กำลังจะถูกสุนัขรุมกัด
โจรใจบาปบุกปล้นกุฏิหลวงพ่อตาบอดวัดไม้ฝากจังหวัดตรังหลังทำร้ายร่างกายพระแล้วฉกทรัพย์สินไปแล้วยังไม่พอใจ
เทสีกันสนิมราดตัวซ้ำล่าสุดตำรวจรู้ตัวแล้วมั่นใจจับตัวได้เร็ววันนี้

วันนี้เนี่ยเป็นวันทำงานอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนกับว่ากลายเป็นวันหยุดไปแล้ว
เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านนั้นเลือกจะหยุดไปตั้งแต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็หยุดยาวต่อเนื่องเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงสงกราน
ทำให้ตอนนี้ในกรุงเทพลดร่งทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะก็คือลาสองวันวันจันทร์กับวันอังคาร
จะเป็นการเริ่มต้นวอร์มคุณผู้ชมกันก่อน
สำหรับบรรยากาศเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานนะคะ
เชื่อว่าหลายคนตอนนี้เริ่มเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วนะคะ
ข่าวเที่ยวจะมีการรวบรวมหลากหลายประเด็นหลายด้านของวันสงกราน
ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยว
หลายที่ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะคะ
บรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมของภาครัฐและก็เอกชน
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงคราน
รวมทั้งบรรยากาศการเดินทางด้วยโดยเฉพาะสายอีสานและสายเหนือ
เขาบอกว่าสายอีสานตอนนี้รถมาก
เพราะว่าคนเอารถยนต์ออกมาใช้น้ำมันถูกนะคะ
ใช่ครับส่วนหน้าจอของเรานะครับ
ก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของสงครานแล้วกันนะครับ
ว่าคุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวสงกรานที่ไหนอย่างไร

รถติดมากน้อยแค่ไหนในส่วนของการเดินทาง
รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของคุณผู้ชมนั้น

ส่งข้อความเข้ามาเชิญชวนให้ทุกคนนั้นเดินทางไปท่องเที่ยว
แล้วก็ส่งมาบอกเล่าเรื่องราวแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ

ทุกข้อความจะปรากฏบนหน้าจอของเราครับ
ค่ะเผื่อที่จะเป็นไอเดียดีนะคะ
ใครที่ยังคิดไม่ออกช่วงเทศกาลสงกรานจะไปไหนนะคะ
ดูไลน์ในหน้าจอชัดข่าวเที่ยงจะได้นึกออกนะคะ
เราสองคนหยุดนะฮะเดี๋ยวเดินทางไปเที่ยวกันต่อ
เดี๋ยวจะดูจากไลน์นะคะว่าใครจะส่งมาว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน
น่าสนใจน่าไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานกันบ้างนะคะ
จากเรื่องเหล่านี้แล้วเป็นปกติตามธรรมเนียมเลยนะคะ

เรื่องของการเมืองจะมีการเปิดบ้านให้บรรดาผู้นำต่าง
รดน้ำดำหัวเข้าอวยพรนะคะ
ใช่ครับณวันนี้นะครับทางด้านของพลเอกเบรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
ออกมากล่าวชื่นชมนายกรัฐมนตรีครับที่มุ่งมั่นในการรักษาชาตินะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน
บรรยากาศที่บ้านศรีเสาเทเวศของผลเอกเปรมตินสุรานนท์
ธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีบุคคลสำคัญ
ทยอยไปรดน้ำดำหัวขอพรจากผลเอกเบรมเนื่องในวันสงกรานหรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
นำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ารับพร
พลเอกเบรมถือเป็นผู้ที่มีคุณต่อประเทศ
สมควรที่จะยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่

พร้อมขอให้พลเอกเบรมมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
และสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำอยู่นั้นถือว่าเป็นการรักษาประเทศชาติ
คนไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีสมควรเป็นแบบ
อย่างให้กับประชาชนในชาติและในวันปีใหม่ไทยนี้
ขออรรถนาคุณพระศรีรัตนัตรัยให้นายกรัฐมนตรี
ครอบครัวผู้บัญชาการเหล่าทัพและคนไทย
มีความสุขสดใสมีกำลังใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไป
และขอให้สิ่งที่ดีของนายกรัฐมนตรีทำอยู่นั้นประสบความสำเร็จโดยเร็ว
มีเกียรติและมีชื่อเสียงมีความภาคภูมิใจในการรักษาบ้านเมือง
ให้มีความรักและความสามัคคีต่อไปครับ
เชื่อว่าตอนนี้บางคนเดินทางกลับถึงบ้านกลับถึงภูมิลำเนาแล้วก็เจอญาติญาติแล้วนะคะ
ซึ่งสิ่งที่จะต้องปฏิบัติเลยคือพาญาติญาติไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วรวมทั้งสถานที่จัดงานในจังหวัดต่าง
ตอนนี้มีความเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะ อย่างเช่นนครพนมเขามีถนนชื่อข้าวอยู่ก็คือข้าวปุ้น
เริ่มจัดงานโดยมีการติดตั้งระบบสูบน้ำสูบน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาให้เล่นน้ำสงกราน
เพื่อเป็นการประหยัดน้ำด้วยนะครับ ค่ะส่วนอีกหนึ่งความพร้อมก็คือที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ประชาชนค่ะเดินทางไปแห่เที่ยวเขื่อนขุนด่านประการชนนะคะ
เพื่อคลายความร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นักท่องเที่ยวพากันไปคลายร้อนนะคะ
ขณะที่จุดชมวิวบนเขื่อนขุนด่านประการชนมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายภาพยามเย็น
ที่จะมีแสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าตามจุดต่างค่ะ
อีกทั้งก็ยังมีจุดรถรางที่ทางเขื่อนนั้นมีไว้ให้บริการเที่ยวชมแนวสันเขื่อนอีกด้วยค่ะ

นักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำตกโตนเต๊ะเพื่อคลายร้อน
จากอากาศที่ร้อนจัดในรอบ สิบ ปีครับ

นักท่องเที่ยวจึงเดินทางมาเที่ยวไม่ขาดสาย
ยิ่งช่วงนี้คนไทยเชื้อสายจีนเชงเม้งเนี่ยประกอบกับวันหยุดช่วงสงกรานนะครับ
บางคนก็เดินทางกลับบ้านมารวมญาติกัน
แล้วก็นัดกันมาเล่นน้ำตกเพื่อคลายร้อน
คาดว่าช่วงสงกรานน่าจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่านี้ครับ
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุเนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์
โดยเชิญผู้สูงอายุคณะกรรมการชุมชนและประชาชนในพื้นที่
ในการดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุรวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นด้วยครับ
ปิดท้ายกันที่ภาคอีสานที่จังหวัดนครพนมค่ะเทศบาลเมืองได้ร่วมกับหลายหน่วยงาน
จัดเตรียมความพร้อมบนถนนสุนทรวิจิตรเป็นถนนเลียบแม่น้ำโขง
ซึ่งเป็นสถานที่เล่นน้ำที่ใช้ชื่อว่าถนนข้าวปุ้นค่ะ
โดยได้เร่งจัดเตรียมซุ้มวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีเจ็ดชนเผ่า
แล้วก็จุดเล่นน้ำสงกรานที่จะเปิดอย่างเป็นทางการ สิบสาม เมษายนนี้ก็คือวันพุธนะคะ
ที่จะให้ประชาชนได้เล่นน้ำพร้อมกับชิมข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนฟรีภายในงานด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งระบบสูบน้ำโขงขึ้นมาให้นักท่องเที่ยว

ซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำสงกรานกันอย่างคึกคักค่ะ
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะเป็นวันแรกของการนับ เจ็ด วันอันตราย
ถูกต้องนะฮะก็มีการเริ่มนับกันแล้วนะครับ
นะครับโดยสั่งการให้ด่านตรวจชุมชนทุกด่านมีความเข้มงวด
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนครับ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปทช่วงเทศกาลสงคราน
ภายใต้แนวคิดสงกรานปลอดภัยส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสร้างวินัยจราจร
ซึ่งจะคุมเข้มระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
โดยมุ่งเน้นการบริณาการและบริหารจัดการในเชิงพื้นที่
พร้อมเน้นย้ำให้จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มข้น
โดยสั่งการให้จัดตั้งด่านชุมชน หนึ่ง ชุมชน หนึ่ง หมู่บ้าน
ด่านตำรวจนะครับแล้วก็ให้ตั้งด่านบนถนนสายหลักแล้วก็สายรอง
อีกทั้งบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเข้มงวด
โดยผู้ขับขี่ที่ขับขี่ด้วยความเร็วหรือเมาแล้วขับ
จะถูกยึดใบอนุญาตขับขี่และยึดรถเป็นการชั่วคราวครับ
นอกจากนี้นะคะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาค่ะได้ร่วมประชุม video conference นะคะ
ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ
กำชับว่าระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เมษายนนะคะให้เน้นตั้งด่านในถนนสายหลัก
เพราะว่าประชาชนจะเดินทางกลับ
ส่วนวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนให้เน้นตั้งด่านถนนสายรอง
ส่วนวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะคะให้กลับมาตั้งด่านถนนสายหลักอีกครั้ง
เพื่อบริการประชาชนในช่วงขากลับค่ะ
ส่วนการเล่นน้ำขอความร่วมมือให้ช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ
เพราะว่ากำลังประสบกับปัญหาภัยแรง
ดังนั้นภาชนะที่ใส่น้ำควรใช้ขันเล็กเพื่อเป็นการประหยัดน้ำค่ะ
ไปดูที่เรื่องของความปลอดภัยระบบการขนส่งทุกระบบกันบ้างนะครับ
อากาศยานสุวรรณภูมิร่วมกันกับกรมการขนส่งทางบก
สำนักงานป้องกันและปรับรามยาเสพติดทหารและตำรวจ
ร่วมกันตรวจสารเสพติดแอลกอฮอลแล้วก็มาตรวัดค่าโดยสาร
ของผู้ให้บริการแท็กซี่ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ
เพื่อเตรียมพร้อมรองรับการใช้บริการของประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่เดินทางช่วงของเทศกาลสงครานปีนี้
จะมีประชาชนเดินทางผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพิ่มสูงขึ้น
ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนต่อวัน
แต่ว่าลดลงจากช่วงของสงกรานปีก่อน
ที่มีผู้โดยสารใช้บริการประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน คนต่อวันนะครับ
เนื่องจากว่าวันหยุดยาวก็มีติดต่อกันหลายวัน
โดยผู้โดยสารจึงทยอยเดินทางกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ

ในการให้บริการเฉลี่ยวันละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เที่ยว
จากปกติให้บริการอยู่ที่ สามพัน คันครับ
ขณะเดียวกันก็จะมีการจัดส่งชุดตรวจลงพื้นที่
ให้ลงโทษในอัตราโทษสูงสุดคือจำคุกสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับพร้อมให้พักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถ
โดยรอบ หก เดือนที่ผ่านมาพบรถแท็กซี่กระทำความผิดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
และท่าอากาศยานดอนเมืองทั้งหมด แปดร้อยสามสิบหก รายครับ
ส่วนช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ทำให้เรื่องของโลหิตเป็นสิ่งที่มีความต้องการนะคะ
ศูนย์รับบริจาคโลหิตภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อนผู้ใจบุญให้ร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะ
หลังจากที่เลือดทั้งสี่กรุ๊ปตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักค่ะ
ประชาชนทยอยบริจาคโลหิตที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งโรงแรมโคสะเพื่อสำรองไว้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการแนะนำและตรวจร่างกายด้วย
นางวิราชินีชัยมณีค่ะเป็นหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หกจังหวัดขอนแก่น
กล่าวว่าโลหิตสำรองที่อยู่ในการดูแลรักษาของศูนย์ตอนนี้เหลือเพียงร้อยละหกสิบเท่านั้นนะคะ
ซึ่งถือเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับความต้องการของโรงพยาบาลต่างๆที่ขอรับการสนับสนุนในแต่ละวัน
ปัจจุบันมีผู้บริจาคโลหิตประมาณวันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนเท่านั้นนะคะ
หัวหน้าภาคการบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก กล่าวว่า
ขณะนี้จังหวัดขอนแก่นอยู่ในภาวะขาดแคลนเม็ดโลหิตแดงอย่างหนักในสี่กรุ๊ป
เพราะว่าความต้องการใช้โลหิตจากทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดในโรงพยาบาลภาครัฐ
แล้วก็เอกชนร้องขอมาสูงกว่าวันละหนึ่งร้อยยูนิต
แต่สามารถส่งให้ได้เพียงวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ยูนิตเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากประชาชนมาบริจาคโลหิตน้อยมากค่ะ
ขณะที่การรณรงค์รับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่
แม้ว่าจะได้มาจำนวนมากแต่ว่าเป็นเพียงชั่วคราว
เพราะว่าต้องจ่ายออกไปทันทีทำให้ช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้นะคะ
ต้องบริหารจัดการโลหิตร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่น
และโรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อเตรียมรับมืออุบัติเหตุ
ที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
และจากการที่กระทรวงทางด้านของกรมควบคุมโรคนะคะ
ได้มีการเตรียมการเสนอใช้คำว่าเตรียมการเสนอนะคะ
สำหรับบทลงโทษผู้ที่ทำผิดพรบจราจรทางบกโดยเฉพาะกรณีเมาแล้วขับนะคะ
ตอนนี้ก็มีการเตรียมที่จะเสนอไปเรียบร้อยแล้ว

กรณีที่ใครทำผิดโดยเฉพาะเมาแล้วขับนะคะ
จะต้องไปช่วยงานในห้องดับจิตของโรงพยาบาล
ใช่ล่าสุดทางด้านของกระทรวงสาธารณสุข
มีการประสานโรงพยาบาลศูนย์รวมทั้งโรงพยาบาลทั่วไป
แห่งเตรียมห้องดับจิตรองรับคนที่เมาแล้วขับ
ไปทำหน้าที่ไปทำงานเพื่อสังคมในห้องดับจิตด้วยนะครับ
เฉพาะสงกรานในปีนี้ก็ดูว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามความคืบหน้าเรื่องของสุนัขที่ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งตัวในแฟลต์ของตำรวจ
และบาดเจ็บหนึ่งตัวล่าสุดผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจสารวัตรนะครับ
เข้ามอบตัวแล้ววันนี้ติดตามกันต่อช่วงหน้ากับชัดข่าวเที่ยงครับ
ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้ยังอยู่ที่บรรยากาศของสงกรานต์โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ตอนนี้เชียงใหม่ปีนี้มีการจัดงานใหญ่ เจ็ดร้อย ปีนะคะ ครบรอบเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ทำให้นักท่องเที่ยวสนใจไปเที่ยวชมนะคะ
จากเรื่องของการเล่นสาดน้ำที่ทุกปีได้รับความสนใจแล้ว
เรื่องของประเพณีปีนี้นะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ

นักท่องเที่ยวชาวจีนตอนนี้บินตรงสู่เชียงใหม่และคาดว่าจะมีเงินสะพัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะคะมากกว่า แปดร้อย ล้านบาทค่ะ
ส่วนเรื่องของการจราจรครับเราตรวจสอบไปล่าสุดบนถนนมิตรภาพยังคงคล่องตัว
เนื่องจากว่าประชาชนนั้นมีการทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดกัน
แต่คาดว่าเย็นวันนี้จะเริ่มหนาแน่นขึ้นครับ
ถนนมิตรภาพแล้วก็ถนนพระหลโยธินเส้นทางมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานจังหวัดสระบุรี

สามารถทำความเร็วได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนเส้นทางเข้าสู่กรุงเทพรถวิ่งได้คล่องตัวเช่นเดียวกันครับ
ขณะเดียวกันต้องดูสถานการณ์ช่วงเย็นวันนี้
จะมีประชาชนเดินทางออกต่างจังหวัดอีกมากน้อยแค่ไหน
หลังช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีประชาชนทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพ
กลับภูมิลำเนาไปแล้วจำนวนมากครับ
ส่วนที่จังหวัดตากบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยพม่าบ้านริมเมยอำเภอแม่สอด
เต็มไปด้วยแรงงานชาวพม่าชายหญิงจำนวนมากนับหมื่นคนครับ
เดินทางกลับประเทศผ่านสะพานเพื่อไปต่อรถมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเมียวดีของพม่าครับ
สาเหตุที่พากันกลับบ้านจำนวนมากเนื่องจากว่าไปเยี่ยมญาติพี่น้องในช่วงของสงกราน
แล้วก็ยังคงไปตรงกันกับช่วงเวลาที่ต้องกลับไปต่อบัตรแรงงานที่หมดอายุตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม
แล้วก็ผ่อนผันถึงเมษายนทำให้แรงงานนั้นแห่กลับบ้านมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ส่งผลให้บรรยากาศการค้าบริเวณชายแดนพรมแดนมิตรภาพไทยพม่าคึกคักเป็นพิเศษ
ร้านค้าต่างๆก็ขายดีตามไปด้วยเพราะแต่ละคนนั้นก็ซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝากคนในครอบครัวครับ
ปิดท้ายทางเหนือครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศที่ท่าอากาศยานก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนมีสายการบินของจีนนั้นบินตรงมาลงที่สนามบินเชียงใหม่วันหนึ่งนี้ก็หลายสิบเที่ยวบินนะครับส่วนใหญ่ต้องการจะไปชมประเพณีการเล่นน้ำสงกรานต์รอบคูเมือง
นายวิสูจน์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ก็บอกว่า
ช่วงของสงกรานหยุดยาวห้าวันมีการจองห้องพักโรงแรม
ในจังหวัดอยู่ที่ราวร้อยละเก้าสิบก็เกือบเต็มนะครับ
เดินทางเข้าไปเที่ยวเทศกาลสงครานเมืองเชียงใหม่ถึงสองแสนคน
และรายได้เข้าจังหวัดราว แปดร้อย ล้านบาทครับ
สำหรับกรณีที่มีคนร้ายนะคะใช้อาวุธปืนยิงสุนัข
ภายในแฟลต์ส่วนกลางของตำรวจนะคะเป็นแฟลต์ส่วนกลางลาดยาว
บาดเจ็บหนึ่งตัวตายไปหนึ่งตัวเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ผู้ที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
เบื้องต้นพบว่าเป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
เป็นตำแหน่งรองสารวัตรด้วยนะคะ
เราจะไปติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้เพิ่มเติม
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะจากสถานีตำรวจ

สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เชิญค่ะ ค่ะ

พร้อมด้วยพลตำรวจตรีเจริญศรีสละ
ก็ได้นำตัวพันธุ์ตำรวจตรีวะส
วัสดิ์สุขไทย สารวัตรกลุ่มงานวิจัยและประเมินผลสามกองวิจัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังก่อเหตุยิงสุนัขตายหนึ่งตัวและบาดเจ็บหนึ่งตัวเมื่อกลางดึกของวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
แฟลต์ตำรวจส่วนกลางแถวลาดยาวค่ะ ซึ่งเอ่อเบื้องต้นนะคะ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ชงเจริญได้แจ้งข้อหา พันตำรวจตรีวสุวสุวัฒน์สุขภัย
สามข้อหาด้วยกันค่ะในข้อหาแรกนะคะก็คือ กระทำทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
ตามมาตรา ยี่สิบ พระราชบัญญัติการป้องกันทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีโทษจำคุก สอง ปี และปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ
ข้อหาที่สองนะคะคือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข้อหาที่สามก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็จะมีการดำเนินการทางวินัยค่ะ
โดยจะให้รายงานตัวการต้องคดีอาญากับผู้บังคับบัญชา
พร้อมตั้งคณะกรรมการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อตรวจสอบวินัยของพันตำรวจตรีวัศวัตต่อไปค่ะ
ค่ะคุณพลอยสจีคะภรรยาของพันตำรวจตรีวัศวรรษ

วันนี้ภรรยาไม่ได้เดินทางมาด้วยค่ะ
แต่ว่าจากการเปิดใจของพันตำรวจตรีวสุวัฒน์
ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวค่ะว่ารู้สึกเสียใจ
แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ

ก็ได้ไปทานข้าวกับภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่ค่ะ

แต่ว่าระหว่างทางกลับเนี่ยค่ะได้มีสุนัขกว่า ยี่สิบ ตัว
ซึ่งอาศัยอยู่ในแฟลต์แถวนั้นเนี่ยได้มารุมร้อมค่ะ
แล้วก็จะเข้ากัดภรรยาถึงได้ทำการปกป้อง
ด้วยการใช้ปืนยิงสุนัขจำนวนสามนัดด้วยกันค่ะ
โดยอ้างว่าทำไปเพราะว่าบันดาลโทสะนะคะ แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นอีกค่ะ
และหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปคะนอกจากการแจ้งข้อกล่าวหาและจะทำอย่างไรต่อคะ
ค่ะก็ในเบื้องต้นนะคะก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบค่ะ
แล้วก็เรียกตัวพยานแวดล้อมค่ะเพราะว่าจากคำให้การของพันตำรวจตรีวสุวัฒน์เนี่ย
ได้บอกว่าแฟลตนี้นะคะมีสุนัขจำนวนมากค่ะซึ่งตนเนี่ยได้อาศัยมาห้าปีแล้ว
ยังไม่เคยเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ว่าสุนัขเนี่ยจะมักจะทำร้ายประชาชนผู้ที่อยู่โดยรอบเนี่ย
หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วค่ะ ก็จะ มีการเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติม ต่อ ไปค่ะ ครับ ค่ะสอบฮะ แล้ ค่ะ
แล้วคนในพื้นที่ในแฟลต์เองคนอื่นมีการออกมาให้ข้อมูลไหมครับว่า
สุนัขในแฟลต์นั้นมีการไปทำร้ายหรือว่าไปกัดคนอื่นนอกจากภรรยาของพันตำรวจตรีวสุวัฒน์เพิ่มเติมไหมฮะ ค่ะ
จากคำให้การของพันตำรวจตรีวัศวัฒน์นะคะก็บอกว่าจะมีลุงค่ะที่อยู่ตรงหน้าเซเว่น
ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะก็ได้ถูกสุนัขกัดมาหลายครั้งแล้วเช่นเดียวกัน
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นข่าวค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการทำร้ายหรือว่าทำให้สุนัขเสียชีวิตนะคะ ครับครับครับ
สอบถามเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะคะ คุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะสำหรับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีที่มีตำรวจใช้อาวุธปืนนะคะ
ไปยิงสุนัขตายหนึ่งตัวแล้วก็บาดเจ็บไปหนึ่งตัวเรื่องนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียจำนวนมาก
วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะเรื่องของความทารุณการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
สำหรับตอนนี้ค่ะพันตำรวจตรีวสุวัฒน์นะคะก็ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินได้แจ้งข้อหาไปแล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้จะต้องไปดูพยานแวดล้อมเพิ่มเติมรวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้สุนัขกลุ่มนี้นะคะชอบทำร้ายผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น
ใช่ตำรวจก็มีตำแหน่งเป็นสารวัตรด้วยนะครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
ทั้งเรื่องของจำคุกแล้วก็ปรับตามระเบียบนะฮะ
มาต่อที่เรื่องของเหตุคนร้ายไปบุกชิงทรัพย์พระชราตาบอดแล้วก็นำซ้ำมีการนำสีกันสนิมไปเทราดด้วยนะครับ
พระชราตาบอดและยังคงมีการนำสีกันสนิมลาดใส่ตัวพระรูปนี้ด้วยเบื้อง
ก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุกำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพระศิษย์ ตานติปรัชญานะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสิเกาแล้วก็นายมานิตช่วยธานีสมาชิกอบจตรังเขตอำเภอสิเกา
เข้าเยี่ยมอาการของพระดวงพักดีอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พระลูกวัดไม้ผาดที่โรงพยาบาลอำเภอสิเกา
หลังถูกคนร้ายบุกเข้าไปรักทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายภายในกุฏิ
จากนั้นครับใช้ของแข็งตีศีรษะแล้วก็ใช้สีทาบ้านราดใส่ตัว
พระดวงเล่าว่ามีชายไม่ต่ำกว่าสองคนเข้าไปในกุฏิกลางดึกครับ
โดยหนึ่งในจำนวนนั้นชื่อว่าในตู่รู้จักกันดีเพราะว่าเข้าออกวัดเป็นประจำ
ตอนแรกเนี่ยมาขอเงินจากนั้นหรือค้นทรัพย์สินภายในกุฏิแต่ก็ยังไม่พอใจครับ
ยังบังคับให้บอกที่ซ่อนเงินจึงบอกว่าเงินหมดแล้ว
สร้างความโมโหให้กับในตู่จากนั้นได้ใช้ของแข็งตีศีรษะด้านหลัง
ก่อนใช้สีทากันสนิมเหล็กที่ใส่ถุงพลาสติกเตรียมมาเทราดใส่ตัว
ตั้งแต่ศีรษะลงมานะครับกระทั่งตอนเช้าเนี่ยพระแล้วก็ญาติโยมมาเห็น
จึงรีบนำตัวพระดวงส่งโรงพยาบาลสิเกาเพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วยความสงสารนะครับ
พยาบาลใช้น้ำมันสนไปขัดสีกันสนิมออกจากตัวของพระรูปนี้ครับ
แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากโดยตามร่างกายพบแผลไหม้ผู้พองที่แขน
ส่วนขอบตาและขนตาสีเนี่ยก็ยังคงติดอยู่แล้วก็ออกไม่หมดนะครับ
รวมทั้งที่บริเวณสะโพกก็ยังคงมีสีติดอยู่ด้วย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศรีเกาก็มั่นใจว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
เพราะรู้ตัวแล้วจากการสอบประวัติเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคุกนะครับ
เช่นเดียวกันกับสมาชิกอบจเขตอำเภอศรีเกาก็มั่นใจว่าคนร้ายเป็นคนเดียวกัน
คนร้ายน่าจะเป็นพวกญาติญาติคนรู้จักคนในพื้นที่รู้จักกับตาหลวงดีผมก็รู้จักกับตาหลวงดีนะครับ แต่ในเรื่องที่ ใช้สีราดตัว
เรื่อง ดำเนินคดีเพราะว่าทางตำรวจรู้ตัวแล้ว
ด้านนางเมียดพักดีอายุเจ็ดสิบห้าปีซึ่งเป็นน้องสาวของพระดวงก็บอกว่า
พี่ชายเนี่ยเป็นพระใจดีแล้วก็มีเงินจะแจกญาติโยม
แล้วก็ใช้เงินส่วนตัวซื้อกาแฟเลี้ยงผู้ไปร่วมงานศพทุกงานนะครับ

ไม่ทราบเหตุจูงใจที่คนร้ายลงมือกับพระชาลาตาบอดได้ลงคอแบบนี้ครับ
ตำรวจภูทรภาคที่สามจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งก่อเหตุแฮ็กเฟซบุ๊คค่ะ
ซึ่งเป็นเฟซบุ๊คของเจ้าของฟาร์มไก่ชนในจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วหลอกขายไก่ชนจนตอนนี้นะคะมีเหยื่อหลงเชื่อ
หลงโอนเงินให้หลายแสนบาทแล้วค่ะ
นายพรเทพเปียภัยบูลอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสามควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะ
พร้อมแจ้งข้อหาทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลง
หรือเพิ่มเติมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะนายพรเทพพร้อมพวกที่ยังหลบหนีอีกสามคน
อายุ สี่สิบ ปี เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนชื่อดังนะคะ
ก็คือชื่อซุ้มหนุ่มโรงหมี่ในอำเภอขามสแก่แสง

หลอกให้ลูกค้าโอนซื้อไก่ชนแล้วก็มีเหยื่อหลงเชื่อหลายรายแล้วนะคะ
โอนเงินเข้าบัญชีนายพรเทพตอนนี้หลายแสนบาทแล้วค่ะ
ต่อมาเจ้าของฟาร์มไก่ชนผู้ที่เสียหายนะคะ
ได้นำเอกสารหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุข
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
กระทั่งชุดสืบสวนติดตามบัญชีธนาคารที่เหยื่อโอนเงินเข้า
จนพบว่าเป็นบัญชีของนายพรเทพจึงติดตามจับกลุ่มตัวได้ในบ้านพักค่ะ
เบื้องต้นนะคะนายพรเทพอ้างว่าเพื่อนร่วมแก๊งที่ยังคงหลบหนีชักชวนให้ทำ
โดยตนเองมีหน้าที่เปิดบัญชีธนาคารให้เหยื่อโอนเงินเข้า
ได้ส่วนแบ่งครั้งละ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนเงินที่เหลือเพื่อนที่ทำหน้าที่ปลอมเพจเอาไปทั้งหมดแล้วนะคะ
ตำรวจตรวจสอบประวัติการโอนเงินช่วงสิบวันที่ผ่านมา
มียอดโอนเงินเข้าบัญชีผู้ต้องหากว่าหนึ่งแสนบาท
ได้ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
พร้อมเร่งติดตามจับกลุ่มตัวเพื่อนร่วมแก๊งที่เหลือมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ มาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับ
บรรดารัฐมนตรีกลุ่ม จี เจ็ด ยังคงพบปะหารือกันต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะครับที่เมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่นเพื่อหามาตรการป้องกันการก่อการร้ายร่วมกันครับ ในวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่ม จี เจ็ด เข้าร่วมประชุมกันเป็นวันที่สองครับที่เมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่นโดยที่ประชุมได้มุ่งเน้นหารือเกี่ยวกับปัญหาการแพร่กระจายของอาวุธนิวเคลียร์
ข้อพิพาททางทะเลแล้วก็มาตรการต่อต้านการก่อการร้าย
ตลอดจนการดำเนินการทางการทหารเพื่อต่อต้านกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือว่าไอซิส
มาตรการตัดทอดน้ำเลี้ยงกลุ่มก่อการร้าย
และการสร้างสันติภาพและความมีสถิตภาพในซีเรีย
การประชุมมีขึ้นท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดครับ
โดยญี่ปุ่นส่งตำรวจประมาณ สี่พันสามร้อย นายออกลาดตระเวนทั่วเมืองฮิโรชิมา
เพื่อดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ตรวจสอบยานผ่านะทุกคันที่สัญจรผ่านถนนสายต่าง
มุ่งหน้าไปสู่บริเวณสถานที่จัดการประชุม
จากนี้ยังมีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ตามสถานที่ต่างในเมืองฮิโรชิมา
ที่ประกอบไปด้วยสหรัฐ แคนาดา เยอรมนี อิตาลี อังกฤษ ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น
ครับ เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารเก่าของสายการบินแอร์อินเดีย
ตกกระแทกพื้นระหว่างการขนส่ง
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ประสบอุบัติเหตุตกกระแทกพื้นจากความสูง ยี่สิบ เมตร
ภายในท่าอากาศยานในเมืองไฮเดอร์อาราบัต
ของอินเดียนะคะเมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาของเช้าเมื่อวานนี้

หลังจากที่เครนยักษ์ที่บรรทุกอากาศยานลำนี้ไม่สามารถรับน้ำหนักเครื่องได้
จนทำให้เครื่องบินตกลงสู่พื้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ที่ต่างก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างอลละหมาน
อย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ ช่วงหน้าติดตาม

โดยมีผู้บริหารสำนักการระบายน้ำบรรยายสรุปและลงพื้นที่โครงการที่บริเวณคลินิกสูตรแพทย์พัฒนาเขตวังทองหลางนะครับ
จากนั้นก็ลงเรือสำรวจพื้นที่การก่อสร้างร่วมกันตามนโยบายของรัฐบาลและกรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
รวมทั้งการแก้ปัญหาคุณภาพน้ำในคูครองการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนสองฝั่งครอง
ลาดพร้าวคลองสองให้ดีขึ้น จึงนำไปสู่โครงการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก และประตูระบายน้ำ
จากบริเวณเขื่อนเดิมอุโมงยักษ์พระรามเก้ารามคำแหงไปทางประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้ยาว ยี่สิบสองจุดหกห้า กิโลเมตร
รวมก่อสร้างเขื่อนสองฝั่งคลองเป็นระยะทางยาวรวม สี่สิบห้าจุดสาม กิโลเมตร ใช้งบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับ
โดยครอบคลุมพื้นที่ดำเนินการ แปด เขตได้แก่ ดอนเมือง สายไหม หลักสี่ บางเขน จตุจักร ลาดพร้าว ห้วยขวาง และวังทองหลาง
ใช้เวลาการก่อสร้างเขื่อนรวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปขีดเส้นหนาเลยนะคะ
กับคำว่าชะตากรรมของร่างรัฐธรรมนูญหลังจากที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ชะตากรรมของร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไร ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์ แต่แม้บรรยากาศแถวออฟฟิศที่ไหนที่ไหนดูเหมือนเป็นบรรยากาศของท้ายท้ายสัปดาห์มากกว่า
เพราะว่า ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนเพ่นไปต่างจังหวัดก็เยอะแล้ว เหลือพวกที่ไปไหนไม่รอดต้องทำงานวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
วันหยุดสงกรานต์ก็หยุดหลายวันแต่ว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
เรื่องของการเข้าสู่โหมดของการทำประชามติ ไม่หยุดความเคลื่อนไหวครับ มีอะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างในช่วงนี้

หัวหน้าพรรคสองรองหัวหน้าพรรค ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับอะครับ
เพราะว่านี่เป็นการแสดงท่าทีที่ชัดเจนที่สุดของพรรคประชาธิปัตย์
หลังจาก อึมครึมไม่ชัดไม่เจนว่าจะเอายังไง
แต่พอถามว่า ตกลงจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูล
คุณอภิสิทธิ์บอกว่ายังตอบไม่ได้ก็ตามประสาพรรคประชาธิปัตย์แหละครับ
ต้องไปว่ากันในในพักก่อนว่าใครมีความเห็นอย่างไร
แต่ว่านักสังเกตการณ์ทางการเมืองบอกว่าแหม
หัวหน้าพักรองหัวหน้าพักแสดงเหตุผลมาถึงขนาดนี้
ถ้าลงมติว่ารับก็แปลกสิครับ
แต่ประเด็นวันนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เป็นประเด็นที่
นายกรัฐมนตรีกับคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
ดูตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้ว เหมือนกับมีหมัดสวนกันแหละครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยใครอาจจะพูดก่อนใครไม่ทราบ
นายกอาจจะพูดก่อนคุณอภิษฎพูดทีหลัง
แต่ว่าในทิศทางข่าวนั้นวันนี้ ดูเหมือนว่ามีการออกหมัดสวนกัน
ระหว่างคุณอภิษฎ กับนายกรัฐมนตรี
หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาก็ออกมาเปรียบเทียบวาทะกัน
อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เนี่ยนะครับ
มีรูปคุณอภิษฎมีรูปนายกรัฐมนตรี อยู่คนละข้าง
แล้วขึ้นหน้าหนึ่ง ข้อความเขาอย่างนี้ครับ
คุณอภิษฎบอกพรรคไม่เห็นด้วยและไม่รับคำถามนี้
เนื่องจากวุฒิสภาที่จะเกิดขึ้นในระยะ
ดังกล่าวเป็นวุฒิสภาที่มาจากกระบวนการสรรหาและคสช.เป็นผู้แต่งตั้ง
การทำเช่นนี้ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใด
มีแต่จะทำให้ความขัดแย้งหรือปัญหาทางการเมืองรุนแรงขึ้น
นี่ วาถะของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
วาถะของนายกรัฐมนตรีอยู่ทางขวามือ
อยากถามแล้วมันทำให้ประเทศเลวร้ายลงมากกว่าเดิมไหมล่ะ
ประชาชนมีความทุกข์มากขึ้นหรือเปล่า
หรือนักการเมืองที่ไม่ดีจะเป็นจะตาย
เกรงว่าจะทำอะไรที่เลวร้ายเหมือนที่เคยมาทำมาไม่ได้อีก
อยากถามว่าที่ผ่านมาแก้ปัญหาอะไรสำเร็จบ้าง
โดยไม่มีปัญหาตามมา

แต่จริงแล้วพลเอกประยุทธ์พูดในธรรมนองที่ว่า
แล้วที่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย
แก้ปัญหาประเทศอะไรได้บ้างไหมล่ะ
ทำได้เหมือนที่รัฐบาลคอสชชุดนี้ทำหรือเปล่าล่ะ

ฉะนั้นนี่ก็เป็นวาระเป็นภาระอะไรล่ะ
เป็นวาทะในวันร้อนก่อนจะถึงสงกรานต์
ที่จริงแล้วถ้าพูดโดยความเป็นธรรมเนี่ยนายกคงไม่ตอบโต้คุณอภิสิทธิ์หรอกครับ
เพราะถ้าดูตามเวลาแล้วเนี่ยนายกอาจจะพูดก่อนด้วยซ้ำไป

แต่ว่าแน่นอนออกหมัดมาในช่วงนี้ก็กลายเป็นหมัดสวน
ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็คือว่า
ในคำถามพ่วงเนี่ยท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนะครับ

เพื่อให้การปฏิรูปประเทศเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้เนี่ย
จึงเห็นท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้สว ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่า
ทั้งหมดที่ให้นะให้สวมีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็เพื่อที่จะ ให้การปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์บันเดินหน้าไปได้

สวอยู่ในตำแหน่งห้าปี
รัฐบาลนั้นสี่ปีสี่ปี
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าจากนี้ไป
สวจะมีอำนาจ เสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
แต่งตั้งให้แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี

บวกกับคสชกับรัฐบาลนี้ที่อยู่ในตำแหน่งมาแล้วสองปีกว่า
ก็จะครบสามปีถึงจะมีการเลือกตั้ง
ไปมาก็สิบเอ็ดปีแล้วครับ
ปี ที่สวจะควบคุมเกมทางการเมือง
ให้ผู้มีอำนาจในปัจจุบันสามารถกำหนดอะไรต่ออะไรได้

ในคำถามเนี่ยท่านอ้างว่า
เพื่อให้เป็นการเป็นไปตามกรอบการยุทธศาสตร์
พัฒนาประเทศและปฏิรูปประเทศ
ท่านจึงเห็นว่าควรจะให้สวคุมเกมการเมืองต่อ
สิ่งที่ประชาชนอยากรู้ก็คือว่า
ถ้าอย่างนั้นแลกกันไหมครับ
ให้คอสช สนช สปทหรือแม่น้ำสี่สาย
เขียนเป็นกรอบออกมาได้ไหมครับว่า
ในระยะห้าปีที่ท่านต้องการให้การเมืองมันนิ่ง
แล้วให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศนั้นเนี่ย
ในห้าปีนี้จากนี้ไป
จะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างไรบ้าง
โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูป
อย่าลืมนะครับ ว่าตอนที่มีการปฏิวัติใหม่
ตั้งสมาชิกสภาปฏิรูปสปช.
ตอนนั้นก็หยิบทุกปัญหาที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยมาหมดเลย
คล้ายกับว่าจิ้มไปตรงไหนเน่าตรงนั้นหมด
ปัญหาระบบราชการก็แย่ปัญหาระบบการศึกษาก็ต้องปฏิรูป
ปัญหากฎหมายก็ต้องปฏิรูปปัญหาสังคมก็ต้องปฏิรูป
ปัญหาตำรวจก็ต้องปฏิรูปทุกด้าน
เละเทะหมดต้องปฏิรูป แล้วยังไงครับ
แล้วก็ตั้งเป็นคณะคณะเป็นชุดเป็นชุดขึ้นมาเพื่อศึกษาปัญหา
ว่าแต่ละปัญหามียังไงแล้วจะแก้ยังไง
ถ้าจะแก้อย่างนี้ควรจะต้องทำยังไงควรจะออกกฎหมายยังไง
สปชยุบไปแล้วมาเป็นสปท.
ฉะนั้นถ้าคอสชกับรัฐบาลหรือแม่น้ำอีกสองสามสายเนี่ย
ถ้าต้องการจะโชว์อย่างนั้นก็โชว์มาสิครับว่า
หลังจากนี้ถ้ารัฐบาลอยู่นิ่งห้าปี
การปฏิรูปประเทศจะได้เห็นอะไร
เรื่องการปฏิรูปการศึกษา จะได้เห็นอะไรหลังการปฏิรูปแล้ว

เรื่องการปฏิรูประบบราชการอ้าวที่บอกว่าตอนนี้มันแย่แล้ว
ภายในห้าปีจากนี้ไปโชว์ให้เห็นได้ไหมครับว่า
จะปฏิรูปยังไงจะออกกฎหมายบังคับบัญชายังไง
จะทำยังไงที่จะให้ระบบราชการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่

เอาง่ายเลยปฏิรูปตำรวจ
ถ้าขอเวลาห้าปีเพื่อให้สวมาค้ำอยู่อย่างนี้
แล้วบอกว่าจะให้มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศตามยุทธศาสตร์
โชว์ออกมาสิครับว่า หนึ่งปีแรกสองปีแรกทำอะไร
ปีที่สามทำอะไรปีที่สี่ทำอะไร ปีที่ห้าทำอะไร
แล้วหลังจากห้าปีแล้วเนี่ยวงการตำรวจจะเปลี่ยนแปลงยังไง
เอาเรื่องการศึกษา เรื่องการศึกษาก็เหมือนกัน
เอาตอนนี้เพิ่งออกคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ปรับโครงสร้างก็ไม่ว่ากัน
แต่ว่าโชว์มาให้เห็นได้ไหมล่ะครับว่าหลังจากปรับโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ย
จากนี้ไปอีกสองปีอีกสามปีอีกสี่ปีห้าปี
กระบวนการปฏิรูปการศึกษามันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือยังไง
แล้วจะทำให้ระบบการศึกษาของเราดีขึ้นยังไง
โชว์ออกมาสิครับถ้าแต่ละเรื่องโชว์ออกมาได้อย่างนี้ว่าเอาละ
ภายในห้าปีจากนี้ไป ปฏิรูปตำรวจ จะเป็นอย่างนี้นะ
ประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างนี้นะปฏิรูปการศึกษาประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างนี้นะ
ปฏิรูปสังคมสังคมจะดีขึ้นอย่างนี้นะปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปข้าราชการ วงการราชการ
ทั้งหมดเนี่ย ถ้าท่านออกมาอธิบายให้ประชาชนได้เห็นกรอบ
แล้วบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเวลาห้าปี ให้สวนี้คุมเกมการเมืองเพื่อให้การเมืองนิ่ง
นักการเมืองยังวางมือไม่ได้ ยังวางมือให้นักการเมืองไม่ได้ถ้าโชว์ออกมาอย่างนี้
อ้าวผมว่าคนก็จะได้เห็นว่าเออ ถ้าเป็นอย่างนี้จริง ก็เอาเหอะ ให้สวเข้ามามีบทบาทเลือกนายกรัฐมนตรีได้
คสช.ผู้มีอำนาจจะได้คุมเกมการเมืองต่อไปได้เพื่อ เพื่อพัฒนาประเทศตามแผนยุทธศาสตร์และแผนการปฏิรูปประเทศ
เอาอย่างนี้สิครับฉะนั้นหลังสงกรานต์ขึ้นมาเอาสิครับ ทำแผนออกมาเลยแต่ละด้านของการปฏิรูปบอกเลย ภายในห้าปีจะได้เห็นอะไร
ถ้าให้ดีเนี่ยบอกให้ละเอียดไปว่า ปีแรกได้เห็นอะไรปีที่สองได้เห็นอะไรปีที่สามได้เห็นอะไร ปีที่ห้าได้เห็นอะไรโอ้โหถ้าทำอย่างนี้ไม่ขัดข้องเลยครับ
นักการเมืองอยู่เฉยก่อน
ปล่อยให้ รัฐบาลที่มาจากอำนาจหรือรัฐบาลที่สว.
เข้ามาเลือกนายกรัฐมนตรีทำงานไปสิ
เพื่อให้ยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศพัฒนาประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ก็เลยให้สวมามีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย
คนไม่เข้าใจครับ นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ของวันจันทร์
วันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ฝากฝ่ายของการเมือง
ออกมาขยับตัวชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากเงียบไปนานนะคะ
ขอบคุณนะคะส่วนเหตุผลต่างไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูลเท่าไหร่
แต่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำถามพ่วงประชามติมากกว่านะคะ ใช่ครับ
ทีมวอเล็กบอลชายหาดสาวไทยซึ่งยังคงทำผลงานได้ดีเยี่ยม

พบกับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรธค่ะ

รอบรองชนะเลิศประเภททีมหญิงค่ะ
วรพศรระดารงค์แล้วก็ธนรัฐาอุดมชวี
คู่ทีมไทยหนึ่งที่สวมเสื้อสีฟ้านะคะ
พบกับทีมคู่ปรับออสเตรเลียหนึ่ง
ที่เป็นการจับคู่กันของ
มาเรียอาเฟ่อาสตาโซเดลโซล่ากับนิโคแลตค่ะ

ที่เป็นฝ่ายชนะทีมไทยหนึ่งไปสองเซตรวดค่ะ
สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นะคะ

ที่ชนะทีมญี่ปุ่นสองมาสองเซตรวด

ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะ
โดยการถ่ายท่อสดรอบชิงชนะเลิศ

อสเตรเลียหนึ่งพบกับคาซักสถานหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ
น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะที่เพิ่งจะคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่นไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะเดินทางต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์แล้วค่ะ
โดยก่อนจะเดินทางไปนะคะก็ได้โชว์ภาพความหวานกับหนุ่มรู้ใจผ่านโลกโซเชียลเลยค่ะ
แต่ว่าในช่วงก่อนออกเดินทางค่ะน้องเมย์ก็โชว์ความหวานกับตะวันปัณวิทย์ทองน่วมนะคะ
ไปชมภาพความน่ารักบางส่วนของทั้งคู่กันค่ะ เออเร็วเข้ามานี่ ฮัลโหล จัดไป
ทั้งคู่เลยเคยใส่สีเดียวกันไหมคะ ดูดิสีเดียวกันเปล่า เร็ว เร็วพี่ฟัน สีเดียวกันเลย ไม่เอาไม่ดู ไม่เอา วันนี้มาทำไมคะ วันนี้
มาส่งรัชนกครับ มาส่งรัชนกไปแข่งสิงคโปร์ อ๋อ โอเค งานกระเป๋าคู่ก็มาครับงานกระเป๋าคู่ เพิ่งได้เพิ่งได้เพิ่งได้ สนใจเปล่าอย่าอย่าซื้อตามนะ
หน้าครับแต่งงานเมื่อไหร่

ตอนไหนวะ ไม่รู้

ล่าสุดที่จะประกาศกันในวันพฤหัสบดีนี้

รายการที่สี่ของน้องเมย์ในปีนี้ด้วยค่ะ
ต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลพิมพลิกอังกฤษเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ใกล้ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ

ได้ประตูจากเจมมี่วาดี้ที่เหมาคนเดียวสองประตูนะคะ
ทำให้จบเกมจิ้งจอกสยามยังคงรั้งจ่าฝูงนำทอตแนมฮอสเปอร์เจ็ดคะแนนเท่าเดิม
แต่ว่าเหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่ห้านัดเท่านั้น
ใกล้ที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสรค่ะ
ได้ประตูจากเดเลียลี่นะคะ
โชบี้อันเดรไบรัลแล้วก็เอริกราเมร่า
ทำให้ไก่ใดทองชนะปีศาจแดงในบ้านครั้งแรก
นับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ค่ะ

แต่ว่าแข่งอยู่น้อยกว่าหนึ่งนัดค่ะ
กลายเป็นโปรชาวอังกฤษคนแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปี
ระเบิดฟอร์มทำไป ห้า อันเดอร์นะคะ

สกอร์สามโอเวอร์จบอันดับสิบห้าร่วมค่ะ
ขณะที่ธงชัยใจดีจบอันดับสุดท้าย
ตีเกินไปถึง สิบเก้า โอเวอร์ค่ะ
ตีเฟนเคอรี่ทำคะแนนสูงสุดที่ สามสิบเจ็ด คะแนน
ค่ะช่วยกันพาทีมคว้าชัยชนะนัดที่ เจ็ดสิบสอง ในซีซั่นนะคะมากที่สุดตลอดกาลเทียบเท่ากับสถิติของชิคาโกบูลส์ ต่อกันที่มอเตอร์ไซค์ทางเรียบ

ที่คว้าแชมป์ได้เป็นสนามที่สองติดต่อกัน
พร้อมกับเป็นผู้นำคะแนนสะสมนะคะ

ต่อกันที่ผลสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก

หมูปากน้ำหรือว่านพดลแสงคำค่ะ

ตกรอบแบบน่าเสียดายสุด

แล้วก็รับพรนะคะจากพลเอกเปรมติลสุรานนท์

เพื่อปลดโอกาสให้สมาคมกีฬาต่าง

ข้อมูลความขอบทั้งหมดนี้คือ

มีเรื่องราวของนางเอกสาวยุ้ยเจรนันค่ะ

ว่าจะแต่งงานปลายปีนี้
จริงหรือไม่นั้นติดตามได้กับคุณใบตองรัชตะวันค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงนะคะจะจัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพร

เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์
สำหรับงานรดน้ำดำหัวขอพรศิลปินแห่งชาติ
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม

เพื่อกราบขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
และสืบสารความงดงามตามประเพณีไทย
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ได้รับเกียรติจากเหล่าศิลปินแห่งชาติ

ทั้งแม่ผ่องศรีวรนุษย์ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
สาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่ง
ชายเมืองสิงห์ศิลปินแห่งชาติปี สองพัน
สาขาศิลปะการแสดงนักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่ง
รวมถึงอาต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องค่ะ
โดยอาต้อยเผยว่ารู้สึกปลาปลื้มนะคะ
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในปีนี้อีกครั้ง
ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีงามของประเพณีไทย
พร้อมทั้งบอกไปยังคนรุ่นใหม่ว่า
ให้ใช้โอกาสนี้เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักกันด้วยค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจ
ว่าเออเรายังอยู่ให้ลูกๆให้ลูกๆหลานได้รดน้ำนะครับ
ในโอกาสที่ บ้านเมืองกำลังร้อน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
คือแสงอาทิตย์อากาศร้อนมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีสุดที่จะทำให้เรารู้สึกร่มเย็น
แล้วก็สบายใจสบายใจเมื่อเมื่อได้น้ำมาลด
ก็อยากจะให้เราเล่นกันอยู่ในวัฒนธรรมที่เราเคยมี

บอกเอ้ยปีนี้ไม่เอาแล้วป้าแต่ว่าค่อยๆลดลงมา
กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอะไรเนี่ยไปกราบ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปอวยพรท่านเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยจะอวยพรกลับมาให้ลูกๆหลาน

สำหรับนักแสดงสาวสวยอย่างยุ้ยจีรนันนะคะ

นอกจากนั้นค่ะควงคู่หวานใจอย่างหนุ่มทันธนากร
เคลียร์ข่าวเลิกแต่งงานปลายปีนี้ด้วยค่ะ
ควงคู่มาร่วมทำบุญพร้อมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่

สำหรับคู่หวานยุ้ยจิรนันและทันธนากร
จากทั้งคู่จะมาสร้างบุญร่วมกันแล้ว
ยังได้อัปเดตข่าวดีเกี่ยวกับงานวิวาอีกด้วย
โดยเผยว่าตอนนี้กำลังเตรียมสร้างบ้าน

ตั้งใจไว้ว่าก็คงจะเป็นเรือนหอในอนาคต
ซึ่งทั้งคู่มีส่วนร่วมแทบทุกอย่างเลยนะคะ
ตั้งใจว่าอยากได้บ้านสไตล์โมเดิร์น
ส่วนเรื่องงบประมาณทั้งคู่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่า

แต่ก็ยอมทุ่มสุดตัวเพื่อบ้านในฝันค่ะ
พร้อมกับปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับเลิกแต่งงาน
ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าไม่เป็นความจริง
เพราะตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะสร้างบ้านให้เสร็จ

เมื่อนั้นก็คงจะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันแน่นอนค่ะ
ส่วนข่าวดีก็ตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านอยู่
กำลังจะสร้างบ้านแล้วก็คิดว่าถ้าสร้างบ้านเสร็จ
แล้วทุกอย่างเรียบร้อยก็เดี๋ยวคงจะบอกกันอีกทีนึงค่ะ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

คือเราอยากทุกอย่างพร้อมจริงอยากมีอย่างผมเป็นผู้ชาย
ต้องมีหลักฐานมั่นคงอยู่แล้วมีพื้นฐานที่ดี
เพราะว่าอย่างให้บ้านเสร็จการงานทุกอย่างพร้อม
ก็คงต้องแต่งนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็ถือว่า

เผื่อวันหนึ่งต้องแต่งงานเผื่อจะมีลูกหรืออะไรก็แล้ว

เพราะว่าไม่มีผู้จัดการคอยป้อนงานให้ค่ะ
ห่างหายจากงานอีเวนต์ไปพักใหญ่ค่ะ

ไม่มีผู้จัดการคอยป้อนงานให้เหมือนก่อน

โดยเจ้าตัวยอมรับว่างานอีเวนต์น้อยลงจริง
แต่ก็คงจะไม่ใช่สาเหตุหลักเรื่องผู้จัดการ
น่าจะเป็นเรื่องคิวถ่ายละครและรายการโทรทัศน์ต่าง
ที่ทำให้ต้องปฏิเสธงานโชว์ตัวออกไป
เผยว่ายังไม่คิดหาผู้จัดการใหม่

ช่วยกันจัดคิวต่างได้อย่างลงตัวแล้ว
แถมยังสบายใจมากขึ้นอีกด้วย
ถามว่าลดลงไหมมันก็เป็นช่วงค่ะ

ก็ถามว่าลดลงไหมเหรอ?

เขาก็จะมีคนที่คอยหางานให้เราอยู่แล้ว
แต่พอเรามาดูแลตัวเองปุ๊บ
มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ

ทำงานมีคุณแม่คอยดู
คุณแม่ก็ได้เหมือนแบบเข้ามาดูงานตรงนี้ด้วย

ก็ได้แบบเหมือนมาดูเราเต็มที่
นอกจากนี้นะคะนางเอกสาวเสียงดีเผยว่า
สถานะหัวใจยังไม่มีหนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแล

และงานในวงการบันเทิงมากกว่าค่ะ
ก็โสดค่ะมันไม่เชิงปิด
ไม่ได้ปิดกั้นนะคะแต่ว่ากิ๊บรู้สึกว่าแบบ

อยากมีผลงานที่ดีให้กับแฟน
ไม่ได้เกี่ยวกับแบบคุณแม่คอยคุมอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าเขาจะเป็นคนที่
มาตัดสินใจว่าเรารักใครชอบใครค่ะ
แต่ถามว่าต้องผ่านคุณแม่คุณแม่ต้องรับรู้ไหม

คือนักแสดงอีกหนึ่งคนที่เตรียมมาเสริมทัพความเผ็ด

เธอจะมารับบทวายร้ายสาวตัวชะกาด
ต้องปรับบทมาจากตัวละครชายเพื่อเธอโดยเฉพาะ

ภาพยนตร์ตระกูลรถซิ่งอยู่พักใหญ่
แต่ก็ต้องแห้วไปเพราะเวลาและก็บทยังไม่ลงตัว

นั่นก็คือ สิบสี่ เมษายนปีหน้าค่ะ
หมดเวลาของไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้แล้วนะคะ

ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามการตรวจสอบราคาสินค้า
ตามสถานีขนส่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์

วันนี้ต้องจับตาหลายเรื่องครับ

นายอมรเท

วันนี้ต้องจับตาหลายเรื่องครับ

การสนับสนุนให้ประชาชนนั้น
ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ไปใช้บริการขนส่งสาธารณะ
เป็นนโยบายสำคัญที่ต้องการจะประหยัดพลังงาน
ล่าสุดครับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ก็มีการคิดค้น
รวมทั้งอยู่ระหว่างการทดสอบระบบการเดินรถแบบต่อเนื่องด้วย

รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนั่งได้ หนึ่งถึงสอง คน
ถูกนำมาให้บริการในระบบฮาโม
ซึ่งเป็นระบบที่ผู้ใช้บริการสามารถเช่ารถแบบนี้
เพื่อเดินทางต่อเนื่องจากระบบขนส่งสาธารณะ
ไปยังจุดหมายปลายทางโดยที่ไม่ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ
เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ
และลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
ซึ่งระบบนี้จะให้บริการรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับเช่า
เมื่อผู้ใช้เดินทางจากบ้านด้วยระบบขนส่งสาธารณะในเมืองแล้ว
จะมีสถานีจอดของฮาโมอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟและรถประจำทาง
ซึ่งสามารถเช่ารถขับไปยังสถานีจอดรถที่ใกล้กับจุดหมายปลายทาง
และคืนรถได้ที่จุดหมายปลายทางโดยที่ไม่ต้องนำรถกลับมาคืนที่เดิม
สมาชิกที่เข้าร่วมใช้ระบบเมื่อต้องการเดินทาง
สามารถจองรถได้ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน
โดยการกรอกจุดเริ่มต้นและปลายทางที่ต้องการใช้
จากนั้นค่ะระบบจะส่งทะเบียนรถมาให้
เมื่อไปถึงก็สามารถปลดล็อกรถด้วยสมาร์ทโฟนได้ทันที
เพื่อขับไปยังจุดหมายปลายทางของแต่ละคน
จึงสะดวกกว่าการใช้รถสาธารณะเพียงอย่างเดียว
ขณะที่รถที่นำมาให้บริการเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
จึงไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
และเป็นรถที่มีขนาดเล็กจึงประหยัดพลังงานและพื้นที่จอดด้วย
นอกจากนี้ยังช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
จากการสำรวจที่เมืองโตโยต้าของญี่ปุ่น
ซึ่งนำระบบมาทดสอบก็พบว่ามีการใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ที่นั่งเพียงคนเดียว
และมีระยะการเดินทางไม่เกิน สิบ กิโลเมตร
แต่เลือกที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อความสะดวกนั่นเองค่ะ
ระบบฮาโมเริ่มเปิดทดลองใช้มาตั้งแต่ปี สองพัน
จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกร่วมใช้บริการแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย คน ซึ่งจากการสอบถามค่ะ พบว่าร้อยละ
เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้รถยนต์ส่วนตัวมาใช้ระบบฮาโม โดยที่เมืองโตโยต้ามีรถให้บริการในระบบฮาโม
ถึง หนึ่งร้อย คัน สถานีจอดรวม สี่สิบแปด สถานี และสามารถรองรับสมาชิกได้ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน คน
นอกจากที่เมืองโตโยต้าแล้วนะคะ ระบบฮาโมยังอยู่ในระหว่างการทดสอบในกรุงโตเกียว และทดสอบเพื่อใช้ในเชิงการท่องเที่ยวที่จังหวัดโอกินาวา
รวมทั้งทดสอบที่เมืองเกรโนเบิลที่ฝรั่งเศสอีกด้วย
ส่วนค่าบริการที่คิดอยู่ในตอนนี้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับค่าโดยสารรถประจำทางในญี่ปุ่น คือ สิบ นาทีแรก
ค่าบริการ สองร้อย เยนค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
พักสักครู่ครับช่วงหน้าติดตามความพร้อมในการประมูล สี่จี รอบใหม่
ติดตามช่วงหน้ากับเปิดโลกเศรษฐกิจครับ
รวมทั้งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการไต่สวนเรื่องของการแก้ไขปัญหาซิมดับอยู่นะครับ
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากทคเข้าให้ข้อมูลต่อศาลปกครองกลาง
หลังจากที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการไต่สวนครั้งแรกของศาลปกครอง
ก็มีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับตามมติของกรทค.
นะครับแล้วก็เข้าร่วมให้ข้อมูลด้วย
ส่วนการได้รับการขยายเวลาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
มาดูทิศทางของอุตสาหกรรมธรคมนาคมกันบ้าง
การประมูล สี่จี รอบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้าไม่รู้ว่าทางด้านของกสทช.จะมีการกำหนดเงื่อนไขแนวทาง
อย่างไร รวมทั้งจะเป็นผู้ประมูลรายเก่า หรือเป็นหน้าใหม่เข้ามาร่วมประมูลในครั้งนี้ ทิศทางจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะไปสกายพูดคุยกันสดๆ กับทางด้านของคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญครับเป็นผู้ช่วยกรรม
ษัทหลักทรัพย์บัวหลวงตอนนี้สกายมาสดพร้อมกันแล้ว สวัสดีนะครับ ครับ สวัสดีครับ

จะมีรายเก่าหรือรายใหม่ลงมาเล่น

ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้เงินทุนเยอะนะครับ

ยังไงก็ต้องมี partner จากต่างประเทศ

ก็จะมีการโหมโรงเปิดตัวก่อนนะครับ

ผมคิดว่าผู้เล่นน่าจะเป็นรายเดิมนะครับ

ตอนนี้เบื้องต้นเราประเมินราคาประมูล

เพราะว่าแต่ละลายนั้นก็มีเงินเอาไปใช้ก่อนหน้านี้บ้างแล้ว
พอในการประมูลแข่งกันเพิ่มเติมไหมฮะ

แปด อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในแง่ของ ครับ

แล้วก็ในส่วนของตัว Net
ที่ครอบคลุมพื้นที่เนี่ยมาลงทุนน้อยกว่าในส่วนของ พันแปดร้อย นะครับ
แต่นี้ถ้าเรามองเนี่ยโดยกฎ ของกสทชเนี่ยมองในลักษณะที่ว่า
ตรงนั้นก็ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก หมื่นล้านเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ
ก็ยังต้องดูต่อว่า ลักษณะของการประมูลแบบนี้เนี่ย
จะมีคนประมูลใหม่หรือไม่นะครับ เพราะว่ารอบทอืม
แล้วเนี่ย Advance เนี่ยนะครับที่ประมูลมาเรื่อยๆเนี่ยจบที่ต่ำกว่าราคานี้ประมาณสัก สามสี่ พันล้านนะครับ

กระแสที่ออกมาสัมภาษณ์ที่ออกมาเรื่อยๆจากทาง Advance เนี่ยดูเหมือน
อาจจะเปลี่ยนใจนะครับในแง่ของ เจ็ดจุดหก หมื่นล้านตรงนี้เนี่ย
ก็อาจจะพิจารณาก็ได้ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในแง่ของเงิน ที่จ่ายเพิ่มขึ้น
แต่ระยะเวลาเนี่ยถ้าตัดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สิบ แปดปี นะครับ ครับ ครับ
ใช้เงินไปร่วมๆ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทแล้วนะครับ
จะเอาใบนี้อีกเพิ่มหรือเปล่า นะครับ
เพราะว่าใบที่สองที่ได้มาก็เพิ่มทุนไปแล้วนะครับ
ถ้าได้มาอีกใบก็ต้องเพิ่มทุนใหม่ครับ
ตอนนี้หลายคนท่านผู้ชมทางบ้านจะไม่เข้าใจว่า ครับ
เอ๊ะเวลาได้ใบอนุญาตมาแล้วเนี่ย
มันต้องมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมอีกมากมายขนาดไหนนะครับ
เราก็ต้องบอกว่า ในสามปีแรกสามปีแรกนะครับ
การลงทุนในส่วนของระบบเครือข่ายต่างๆเนี่ย
เราต้องควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยนะครับ
ปีหนึ่งตกประมาณสัก สามหมื่น ล้านนะครับต่อปีครับ
ในช่วง สาม ถึง ห้า ปีแรก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการลงทุนในลักษณะที่

ไปอีกประมาณปีละประมาณ หกเจ็ด พันล้านถึงหมื่นล้านทุกปี
ฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้เนี่ยโอ้ต้องใช้เงินเยอะมากมายมหาศาลเลยครับ

ถ้าเกิดว่าการประมูลจะเกิดขึ้นไม่เกิน ยี่สิบสอง พฤษภาคม
หลังจากนั้นไปการแข่งขันจะเป็นอย่างไร
จะดุเดือดมากขึ้นไหมครับในธุรกิจนี้
ต้องบอกว่าภาพของการแข่งขันในรอบนี้ไม่เหมือนกับในอดีตนะครับ
แล้วก็รอบนั้นเนี่ยแข่งขันกันตัดราคา

ผู้แข่งขันรายใหม่นะครับไม่ว่าใครก็ตามที่จะประมูล
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ย
อาจจะจบที่ เจ็ดหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้านก็ได้นะครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าในแง่ของนักลงทุนเองอยากเห็นตัวเลขไหน
แน่นอนนักลงทุนอยากเห็นตัวเลขถูกๆล่ะ
ไม่มีใครอยากเห็นบริษัทที่ตัวเองไปซื้อหุ้นเนี่ยจ่ายเงินแพงๆ
แต่ว่าโอกาสที่จะออกมาประมาณสัก เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านถึง แปดหมื่นล้าน
อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็น ไปได้ครับ
แต่นี้ถ้ามองการการแข่งขัน
เมื่อมีการแข่งขันมีการจ่ายเงินออกไปแล้วตรงนี้แล้วเนี่ย
ผมไม่คิดว่าจะเห็นลักษณะของการตัดราคาแรงๆเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ
เพราะว่าถ้าเราดูการแข่งขันของบริษัทที่ทำมือถือในต่างประเทศเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลูกเล่นเยอะมากนะครับลูกเล่นเยอะมากจนเรางงไปหมด ครับ
ฉะนั้นเนี่ยน่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าครับ
ครับวันนี้ต้องขออนุญาตสอบถามคุณชัยพรเท่านี้นะครับ

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการ
สายงานค้าหลักทรัพย์บุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ซึ่งนี่คือความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อม
ในการประมูล สี่จี รอบใหม่ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้น
ไม่เกิน ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เพราะว่ามีการเร่งขอให้รัฐนั้น

นี่คือความคืบหน้าในการประมูล

ผลประโยชน์จะตกอยู่กับประชาชน
คือคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคนั่นเองครับ
นี่คือทั้งหมดของเปิดโลกเศรษฐกิจประจำวันนี้ครับ

ส่วนวันนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นวันแรกนะคะ
สำหรับการนับเจ็ดวันอันตรายนะคะ
คุณผู้ชมที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยการขับรถยนต์นะคะ

ขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพนะคะ
ส่วนบรรยากาศการเดินทางติดตามกันต่อนะคะ

สำหรับงานครบรอบ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ชื่นใจวันสงกรานต์ เป็นวันสงกรานต์
ชาวบ้านบ้านจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุ